ข่าวนี้ค่ะยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุที่แท้จริงมาจากอะไรกันแน่
ลุงกับหลานแท้เนี่ยนะตั้งวงดื่มเหล้ากันบนเทือกเขาบรรทัศน์
แล้วตอนแรกก็รักกันดีนะไปไปมาค่ะ
หลานฆ่าลุงค่ะคุณผู้ชม
แล้วหลานเนี่ยนะก็ลงมาแจ้งตำรวจลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์เลย
บอกว่าฆ่าลุงแล้วนี่คือเป็นจังหวะที่พอเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้เนี่ยนะคะ
ก็ต้องเอาตัวมาทำแผน
ตำรวจสพคลองหอยโข่งที่สงขลาเนี่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะ
นั่งรถกระบะเอาตัวนายอดีศักดิ์หนูทองอายุสามสิบสามปีผู้เป็นหลาน
ไปทำแผนในสวนยางพาราแล้วสวนยางมันอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์นะคุณหลังจากที่ตัวหลานเนี่ยนะคะเอาปืนเนี่ยยิงหัวของลุง
ประเสริฐหนูทองอายุ หกสิบหก ปีจนลุงเสียชีวิต เหตุการณ์นี้มันเกิด ห้า พฤษภาคมตอนเย็นๆค่ะ ครับ
พอหลานก่อเหตุเสร็จหลานขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์
จอดหน้าบ้านพักเจ้าหน้าที่ป่าไม้
แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าฆ่าลุงตายแล้ว
ให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้แจ้งตำรวจมาจับ

ตัวหลานเนี่ยนายอดีศักดิ์เนี่ยไม่พูดไม่ตอบเลยนะ

แล้วการทำแผนมันยากลำบากมากค่ะ

การเดินทางเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาเดินทาง
ไปกลับสี่ชั่วโมงกว่า
เพราะว่าป่าสวนยางมันอยู่ลึกมันอยู่สูง
และอีกอย่างคือตัวผู้ต้องหาไม่พูด
ไม่ให้ข้อมูลใดกับเจ้าหน้าที่เลย
ก็เลยไม่รู้ไงว่าปมจริงมันมาจากอะไรกันแน่
แล้วก็ก่อเหตุในลักษณะไหนกันแน่นะฮะ
แต่ทีนี้ศพของลุงก็คือนายประเสริฐเนี่ยนะ
ญาติก็เอาลงมาจากสวนยางพารา
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลคลองหอยโข่ง

แล้วจากการสอบสวนเนี่ยเท่าที่ทราบนะคะ

ดื่มเหล้ากันอยู่ที่ขนำของเพื่อน

หลานหยิบปืนลูกซองจ่อใส่ลุง
ก่อนยิงหลานพูดแค่ประโยคว่า

แล้วก็บอกว่าแค้นมาสี่ปีแล้ว

เพราะว่าเห็นว่าลุงกับหลานคู่นี้

ก็มากรีดยางด้วยกันช่วยเหลือกันตลอดเลยแล้ว

แค้นมาสี่ปีเนี่ยมันแค้นเรื่องอะไร

เพื่อนบ้านต้องไปเอาต้องไปเอา

ลงคลองเพราะยิงลุงไปแล้วใช่ไหม

แล้วเอามีดมาเป็นอาวุธในการก่อเหตุ

ภรรยาของลุงเนี่ยพอเจอเหตุการณ์แบบนี้

กลัวโดนถูกฆ่าสติแตกเหมือนกัน
วิ่งตะเลิศเข้าป่าไปเลยค่ะ

เพราะภรรยาของผู้ตายวิ่งหนีเข้าป่าเลย

คือเบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหา
ผู้เป็นหลานเอาไว้ก่อนฆ่าคนอื่นโดยเจตนา

แล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปด้วย
เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมไปที่วัด
ที่จัดงานศพคือวัดท่าเคียน
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
บรรยากาศในงานก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
มีญาติมาร่วมงานไม่มากนัก

วันที่ แปด พฤษภาคมนี้นะคะ
ส่วนอดีตภรรยาของผู้ตาย

อดีตสามีก็จะเป็นที่รักของทุกคนนะ
แล้วตัวอดีตสามีก็รักหลานคนนี้มาก

ว่าสาเหตุของการที่พ่อถูกฆ่ามาจากอะไร

แล้วก็บอกว่าถามว่าทำไม

ก็เลยวิ่งเข้าป่าไปแอบอยู่ในป่าครับ
ดีไม่หลงป่าออกมาเองได้นะครับ